ไก่จะพาไปพบเรื่องราวปฏิหารของหลวงพ่อโตวัดวิหารทองพร้อมไหมคะ
ติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง

หมอไก่พาคุณผู้ชมมาไหว้พระที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
ซึ่งที่จังหวัดชัยนาธนี้นะคะถือว่าเป็นแหล่งรวมของวัดดัง
แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อโตวาจาศิษย์แห่งวัดวิหารทองแห่งนี้นั่นเองค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงที่วัดนี้ค่ะ
ก็ต้องมาที่วิหารหลวงพ่อโตกันก่อนเลยนะคะ
เพื่อมาไหว้หลวงพ่อโตค่ะ
หลวงพ่อท่านมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
แล้วก็ทำการชาปนกิจศพของพระเด็จพระคุณท่านหลวงพ่อโต

ในรูปหล่อมีอัฐิบรรจุไว้ที่หน้าอกรูปหล่อของหลวงพ่อโตครับ

ก็จะมีเรื่องเล่าที่หลายคนได้เล่ากันมานะครับ
มีคนหนึ่งนะครับซื้อจักรยานก็มาจอดไว้

ก็เลยไปกราบหลวงพ่อร้องไห้
หลวงพ่อเนี่ยผมเพิ่งซื้อจักรยานมาใหม่ๆเนี่ย
ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงหลวงพ่อบอกไงมาเอ้ยมันยืมไปมันไม่ได้เอาไปไหนเดี๋ยวมันก็มา บ่ายสองปรากฏว่าคนที่ขโมยไปนะมาขอข้าวกิน
แล้วก็เอาจักรยานเนี่ยเพื่อจะแลกข้าวกินถามบอกทำไมเอาจักรยานคันนี้ไปปั่นตั้งแต่สี่โมงเช้าจนบ่ายสองเนี่ย
ไปไม่ถึงไหนก็ยังอยู่ในบริเวณวัด
ทายกก็ไม่รู้ว่าเป็นรถใครก็รับแลกไว้
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้เป็นรถที่ได้ขโมยไปจากเจ้าของ
โอ้ค่ะก็ถือว่าหลวงพ่อโตนี่ท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ

ค่ะแล้วส่วนใหญ่เวลาคนที่เขามาไหว้เนี่ยเขามักจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านเนี่ยจะมาขอหนึ่งขอลูกชายนะ
บางคนก็ไปสอบขอเป็นนายทหารเป็นประหลัดอำเภอ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อโตไม่มอบให้ขอไม่ให้ถูกทหารเกณฑ์
ปรากฏว่ามากี่คนถูกหมดเลยเพราะท่านไม่ชอบ
ใครที่หนีทหารไม่เอาทหารท่านไม่ได้เลย
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยค่ะคนที่เขาเอาของมาถวายเนี่ยเขาเอาอะไรมาถวายนะคะ
บนเรื่องลิเกละครลำ
แล้วมีวัตถุมงคลไหมคะที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มแรกเลยนะครับท่านมีความสนิทชิดชอบกับหลวงปู่ศุกร์
วัดประคองมะขามเท่ากับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
ลูกหลานก็บอกหลวงพ่อก็สร้างสักชิ้นนึงไม่ได้หรือ
ก็เลยสร้างรูปเคารพก็เป็นห้าเหลี่ยมหน้าจัว
ปัจจุบันก็มูลค่ามหาศาล โดยเฉพาะเหรียญหล่อครึ่งองค์ท่านเป็นรูปไข่นะครับ
อีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะมาที่วัดนี้ต้องมาที่นี่ให้ได้ค่ะ
มณฑปรอยพระพุทธบาทค่ะ สร้างมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อโตเลยไหมคะ?
ครับสมัยก่อนเนี่ยก็จะไปกราบรอยพุทธบาทที่สระบุรี
จะต้องล่องเรือจากนี่ไปแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะเอิญปีนั้นเรือล่ม
หลวงพ่อโตได้คิดจะทำยังไงจะไม่ให้ลูกหลานเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุในท้องน้ำได้
ก็เลยได้สร้างมนตบแล้วก็สร้างรอยพระพุทธบาท
เพื่อที่ให้ลูกหลานได้กราบเคารพลำลึกถึงพระพุทธเจ้า
ส่วนใหญ่เขามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ส่วนใหญ่ขอพรอยากจะให้มีอายุยืน และก็อยากจะให้มีฐานะดี
และที่สำคัญก็อยากให้ลูกหลานเป็นคนดีก็เลยได้มากราบขอพรจากรอยพุทธบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
แล้วเคยได้ยินเรื่องเล่าปฏิหารนะคะ
มีวันหนึ่งนะครับลิเกมาแสดงกลางวัน
แล้วกิ่งโพนะครับมันก็จะขวางที่หน้าโรงลิเก
หลวงพ่อโตบอกเออกิ่งโพเนี่ยนะมันขวางสายตาประชาชนนะท่านก็ยกไม้เท้าชี้
กิ่งโพซึ่งไม่รู้ไม่เคยมีผูกไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีลมหักลงมา
ญาติโยมที่มาดูลิเกสองสามร้อยคนช่วยกันยกกิ่งโพนะไปไว้หลังโรงลิเกแล้วก็ดูลิเกกันต่อครับ
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่ครับ
อีกหนึ่งพิกัดเฮงของวัดนี้นะคะนั่นก็คือพระอุโบสถสีทอง

ได้ยินว่าสร้างมาตั้งแต่สมัย

เห็นด้านหน้ามีเจดีคู่สององค์นี่คือประวัติความเป็นมายังไงนะคะ
เป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ของหลวงพ่อโตครับ
เข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะคะอยากจะทราบอะค่ะว่าพระประธานนี่ท่านชื่อว่าอะไรนะคะ
พระพุทธแสนสิทธิมงคล ท่านนอนปากน้ำได้มาเยี่ยมชมสันนิษฐานว่าพระพุทธรูปชุดนี้มีความสำคัญกับเมืองสัน
น่าจะอยู่ในราวอายุทยาตอนต้น
แล้วเคยได้ยินว่าพระเกจิอาจารย์ดังๆอะค่ะเคยมาทำสังฆกรรมในพระอุโบสถแห่งนี้ด้วย ใช่ไหมคะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเชื้อนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกวยที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมในการทำพิธีพุทธาภิเษกที่สำคัญของอำเภอสาเล็ก
เดินมาที่ด้านหลังพระอุโบสถนะคะยังมีเจดีอีกองค์หนึ่งค่ะที่เป็นเจดีเก่าแก่
แต่ในเรื่องของประวัติความเป็นมานะคะต้องถามจากลุงขาวค่ะ

ผู้เท่าผู้แก่บอกว่าไม่แน่ชัดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อโตนั้นสร้างครอบเป็นสถูปเก่า
หรือจะเป็นเจดีเก่านี้เราไม่ยืนยันนะครับเพียงแต่ว่าท่านสร้างไว้
พร้อมกับการสร้างมนตบรอยฝ่าพุทธบาทซึ่งเป็นอยู่ในยุคเดียวกัน
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อโตวาจาสิทธิ์ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านเฮ่งปังร่ำรวยสมใจปรารถนานะคะ
และที่สำคัญค่ะถ้าใครที่มาที่วัดแห่งนี้นะคะก็จะได้มาชมบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆที่แม่น้ำน้อยแห่งนี้นะคะ
หรือว่าถ้าใครจะมาเดินบนสะพานแขวนแห่งนี้ก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

ขอบคุณค่ะ
อย่าดูเพลินนะคะรีบส่งคำถามส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะ
วันนี้ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับเหรียญชาตการครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปี
หลวงพ่อโตวัดวิหารทองรุ่นหนึ่ง